ตามพรบเครื่องสำอางเนี่ยนะครับ ก็ผู้ใด ให้ข้อความ ผู้ใดโฆษณา เครื่องสำอาง ในข้อความที่อาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่อสังคมเป็นส่วนรวม หรือข้อความอันเป็นเท็จหรือเกินความจริง ก็มีความผิดตามมาตรา
สี่สิบเอ็ด แห่งพรบเครื่องสำอางนะครับ
แต่ถ้าเป็นอาหารนะครับต้องเช่นโฆษณาหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควรเนี่ยนะครับ
ก็คืออ้างสรรพคุณของอาหารหรือว่าของยานั้นเนี่ย
หรือว่าอาหารเสริมเนี่ยเกินจริงเนี่ยหรือว่าไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับ

ญามาตรา สี่สิบ โทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
เล่าให้ฟังหน่อยถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นคือมันมีส่วนในการตัดสินใจมากแค่ไหน
สำหรับคนที่จะมาขายสินค้าบริษัทเขาว่า
คนดังจับของคนดังโพสต์คนดังรีวิวเนี่ย

ที่เราดูสื่อโฆษณาทั่วไปทั้งทีวีหรือในเพจ
ในกรณีที่มีดาราไปถือสินค้าเนี่ย

อันดับแรกแน่นอนปลอดภัยมีอย.แน่นอน
ไม่งั้นเขาไม่มารับงานพวกนี้หรอก
ธุรกิจก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยไงครับ

อย่างประชาชนทั่วไปเห็นเห็นว่าเป็นดารา

คุณเป็นคนโฆษณาให้เขาเนี่ยมาเห็นสินค้า ไม่เห็นสินค้าไม่มีการซื้อ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจากข่าวนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็ถูกเปิดถูกตรวจสอบโดยเพจดังหลายเพจร่วมกัน
แล้วก็ทำให้สมาชิกคนที่เป็นคนขายซื้อเองนะคะ
หรือว่าจะซื้อไปแล้วขายเนี่ยนะคะ
ก็ค่อยตรวจสอบกันขึ้นมาจนกระทั่งเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
แต่ว่าหลังจากนั้นคุณผู้ชมมันออกมาเต็มไปหมดเลยนะคะ
คือออกมาเต็มไปหมดเลยว่าอ๋อยี่ห้อนั้นก็น่ากลัวยี่ห้อนี้น่าสงสัย
ี่ห้อนั้นต้องเข้าไปตรวจสอบมันกลายเป็นแบบนี้
แล้วก็ขยายวงไปถึงว่าคนดังนะคะไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนักร้อง
หรือใครก็แล้วแต่ที่ไปช่วยรีวิวหรือจริงเราควรใช้คำว่าโฆษณามากกว่าด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะ
ต้องผิดด้วยไหมมีความรับผิดชอบแค่ไหนต่อหน้าที่ต่อเงินที่รับค่าจ้างไปนะคะ
ในขณะเดียวกันเอ๊ะตกลงเป็นหน้าที่ของคนซื้อกินด้วยหรือเปล่า
ที่ต้องไปตรวจสอบเองไม่ต้องไปเชื่อใครเขาสิไปตรวจสอบเอง
หรือตกลงแล้วเราจะมีหน่วยงานที่ทำหน้าที่นี้ไว้ทำไมคะ
ถ้าเขาไม่ทำให้เราดิฉันไม่แน่ใจว่าเราควรจะคิดด้วยระบบคิดหรือเหตุและผลแบบไหนนะคะ
มันเป็นหน้าที่ใครหรือใครต้องเป็นคนจัดการใครต้องเป็นคนทำ
แต่ที่แน่ตอนนี้การตั้งข้อสังเกตมันเลยเถิดไปถึงยี่ห้ออื่น
ที่มีนักแสดงคนดังเข้าไปมีส่วนร่วมอาจจะเป็นเจ้าของอาจจะมีหุ้น
หรือแม้กระทั่งการไล่ตามคนที่โฆษณาสินค้าที่ว่านี้ก็ยังดำเนินต่อไปค่ะ
เฉพาะเรื่องของการไปขึ้นทะเบียนต่าง
ตกลงเรื่องนี้ที่โดนวิภาควิจารณ์ตอนนี้โดนวิจารณ์หนักเนี่ยส่วนหนึ่งคืออย.ด้วยนะคะ
คนหนึ่งที่เขียนวิจารณ์เขาก็คือรองอธิบดีอายการ
สำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุดแต่มาในฐานะครูกฎหมาย
ไม่ได้ใช้ตำแหน่งนี้วิจารณ์นะคะอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมสวัสดีค่ะอาจารย์

ไม่ใช่ว่ารองอธิบดีออกมาเตือนรองอธิบดีลั่นไม่ใช่
คือชอบพาดหัวข่าวไงแต่เรากำลังมองว่าจริงๆอย่างที่คุณจอมขวัญพูดมันเป็นหน้าที่ใคร
กฎวัตถุประสงค์ของกฎหมายต้องการอะไร ใช่ไหม

วัตถุประสงค์ของกฎหมายเขียนชัดเจนว่าคุ้มครองผู้บริโภค
แต่วันนี้เราฟังข่าวให้ผู้บริโภคว่าเปิดดูเอาเอง

แต่ทุกการตัดสินใจอยู่ดีจะให้เจ้าที่ออยมันยืนประกบนั่งประกบเหรอคะอาจารย์

มันถูกแต่ว่าแต่ว่า ออยน้ำปลาไปอยู่บนบนเครื่องสำอางมันไปอยู่ได้ยังไง
และที่สำคัญเนี่ยนะบางกรณีที่เราเห็นเนี่ยนะ
มันโฆษณากันมาตั้งสี่ห้าปีครึ่งศตวรรษแล้วนะ
แล้วทำไมไม่ดูคำถามคำถามต้องให้ผมดูเหรอ
ทำไมเอาอย่างนี้ก่อนทำไมอาจารย์ปรเมฆถึงมาจับเรื่องข่าวนี้คะ
จริงมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนครับแต่ผมกำลังมองว่า
การคุ้มครองประชาชนการคุ้มครองผู้บริโภคมันเป็นสิทธิของประชาชน
ที่ได้รับการคุ้มครองจากรัฐตามรัฐมนูลฉบับใหม่ด้วย

เราต้องคุ้มครองเขาไม่ใช่ว่าให้คุณไปดูเองนะ
คุณกินแล้วคุณตายก็เรื่องของคุณ มันไม่ใช่ดิ
คืออย่างน้อยเนี่ยคือฟังแล้วไม่สบายใจว่าช่วยตรวจสอบให้ผมหน่อยได้ไหม
สิ้นสุดณวันที่สามเอ็ดธันวา
ผมก็เลยตั้งข้อสังเกตที่ผมโพสต์แล้ว

ไอ้การต่อใบอนุญาตมันมีการ

สิ่งของที่มันดังเนี่ย
ที่คนโฆษณากันใช้ดีใช้ดี

ถ้ามันเป็นเครื่องสำอางเป็นเครื่องของกิน

เครื่องกินเข้าไปแล้วจะแข็งแรงบ้างอะไรบ้าง

แล้วคำถามก็คือแล้วมันผลิตได้มาตรฐานไหม

และส่วนจะผลิตได้มาตรฐานและไม่มาตรฐานนั้น
ขอให้เป็นกรรมของประชาชนผู้บริโภค

ถ้าได้ออยแล้วแปลว่าต้องได้คุณภาพตามนั้นสิ

มันอาจจะใช่แต่คำถามก็คือว่า
ผมกำลังถามว่ามันมีการสอบซ้ำไหม

พูดถึงว่ามันมีการตรวจสอบซ้ำไหม
เพราะยิ่งว่าทางออยเขาบอกว่า

เขาก็ทำให้ง่ายแล้วนะอาจารย์ค่ะ

ถ้าซื้อสินค้าของกินที่มันผลิตแล้ว

คำถามว่าจะต้องไปนั่งกดทั้งยี่สิบอย่างไหม

เลขออยที่มันปรากฏอยู่เนี่ยมันกลายเป็นเลขปลอม

แล้วไอ้คนห้างสรรพสินค้าใหญ่

หรือจะปล่อยให้เป็นยฐากรรมของผู้ซื้อ

อาจารย์ที่เดี๋ยวฉันลองแย้งอาจารย์ดูนะคะ
เข้าใจที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดคือเป้าของอาจารย์ในการเขียนเฟซบุ๊ก
ออกมาตอนนี้ก็คือว่าคือช่วยปกป้องผู้บริโภคด้วย

แต่ประเด็นคือที่ที่ฉันสงสัยประเด็นก็คือว่า
อาจารย์จะบอกว่าทุกคนต้องปกป้องในทุกลำดับขั้นตอนเลย
โดยที่ผู้บริโภคเมื่อถึงมืออยู่บนชั้นสินค้า

วางบนเชลล์ต่างต้องไม่ใช่สินค้าปลอม
ถ้าห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดย่อย
วางสินค้าปลอมเนี่ยเราจะดำเนินคดีไหม
โดนไหมอาจารย์ คนวางขายโดนด้วยไหม นี่สิ
เขาถึงถามไงว่าเขามีเจตนาที่จะเอาสินค้าปลอมเข้าไปไหม
ก็เหมือนกับที่เรากำลังคุยกันเนี่ยมันมีเจตนาจากสินค้าปลอมไหม
ความผิดทางอาญามันต้องดูที่เจตนาก่อน
เนี่ยหลักความรับผิดของบุคคลที่จะจับคำจับขังจำคุกเขาเนี่ยมันต้องอยู่ที่เจตนา
มันมีกฎหมายอยู่ฉบับที่ไม่พูดถึงเจตนาเลยนะ
คือพระราชบัญญัติปุ๋ย ใครที่ขายปุ๋ยปลอม หรือปุ๋ยเสื่อมคุณภาพ
ไม่จำเป็นต้องเจตนาก็ติดคุกได้

กฎหมายมันยกเว้นไม่สนใจเจตนา

มีที่ดูเนี่ยมีฉบับเดียวเพราะเขาต้องการคุ้มครองเกษตรกร

กฎหมายนี้เป็นกรณีพิเศษคุ้มครองกระดูกสันหลังของประเทศ
ทีนี้เราก็กลับมามองถึงชาวบ้าน
ที่ไม่ใช่ไม่กระดูกสันหลังล่ะแต่จะต้องใช้สินค้าอย่างหนึ่ง
ใช่ไหมเรามีเรามีคณะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ซึ่งจะคอยดูเรื่องการปิดสลากการโฆษณาอยู่ด้วย

โฆษณาไว้ในสลากอาหารคือที่กินเข้าไป
ถ้าโฆษณาเกินบนสลากเนี่ยผิด
แต่ถ้าโฆษณาแบบที่ดารามาโฆษณากันอยู่เนี่ยนะ
พรบถ้าเครื่องสำอางก็พรบเครื่องสำอาง

ตอนแรกที่เขามีการถลก
บริษัทนี้เนี่ยก็คือเรื่องคุณภาพแล้วก็ออยไม่ถูกต้อง

ตอนนี้เรื่องมาเลยเถอะไปขนาดที่เป็นคนรีวิว
อันนี้คือคำพูดติดปากแต่จริงมันคือเหมือนโฆษณานั่นแหละ
ไม่ว่าจะใช้จริงหรือไม่ใช้เนี่ยมันเข้ารักษณะโฆษณาใช่ไหมคะ
แล้วก็เนี่ยมันก็เลยเถิดไปอีกถึงบริษัทอื่นสินค้าตัวอื่นในลักษณะเดียวกัน
แล้วก็บางยี่ห้อเนี่ยมันเป็นยี่ห้อที่เหมือนเข้าใจได้ว่า
คนดังเหล่านั้นมีหุ้นคนดังเหล่านั้นทำเองคนดังเหล่านั้นเป็นเจ้าของ
ลักษณะแบบนี้เอางี้ก่อนถ้ามองในมุมสู้กฎหมายก่อนนะคะอาจารย์
ขอมาท่อนกลางนิดหนึ่งที่อาจารย์พูดเข้าใจ
โฆษณาหรือรีวิวก็แล้วแต่ที่เรียกติดปากเนี่ย ผิดไหมเอาอย่างนี้
ถ้าพูดกันตรงนะถ้าพูดแต่จับโดยบทกฎหมายเนี่ย
ถ้าไม่รู้มันก็ไม่ผิดอันนี้ก่อนนะอันนี้ก่อนนะ ไม่รู้ไม่ผิด
และมาตรฐานการทำโฆษณาเนี่ยเรายังไม่เคยพูดถึงการมีออย.
แต่หลังจากเคสนี้แล้ว ต้องเข้าใจแล้วคุณต้องตรวจแล้ว คือ
คือผมไม่ได้ไปปกป้องคนที่โฆษณาสิบกว่าคนอะไรก่อนหน้านี้นะ
แต่เราก็มองด้วยความเข้าใจมองด้วยความเห็นใจอย่างนี้บอกว่า
ตอนนั้นเขาจะไปรู้ได้ยังไงทุกคนก็นึกว่าออย.
ถ้ามีออยแล้วดีหมดเลยแต่คราวนี้

เมื่อมีแล้วคิดว่าดีทีนี้ถ้าจะไปนั่งตรวจกันทุกตัวเนี่ยผม

คุณไม่ตรวจ มันก็จะกลายเป็นโอเค
อันนั้นคือก่อนหน้าที่เราจะไปจับกลุ่มกันมา
ผมยังเห็นใจว่าคนพวกนี้เอาแต่ว่าหลังวันนี้ที่เราจะต้องตรวจเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องของกฎหมายแต่เป็นเรื่องของจริยธรรมธรรมภิบาล
ที่ต้องเกิดขึ้นในสังคมเพราะต้องพยายามแยกให้ออก
ใช่ไหมอ่าต่อจากนี้ไปเนี่ยคุณจะอาจถ้าไม่มีธรรมาภิบาลในการโฆษณา
คุณอาจจะโดนแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอเค
มันไม่มีอะไรที่โฆษณาไม่เกินความเป็นจริงหรอก
มันต้องเกินทุกตัวแหละเกินนิดเกินหน่อยเห็นไหม
บอก ซักผ้านี่ขาวหอมปะโถบางอันก็อับเหม็นเหม็น
คือที่อาจารย์ออกมาเนี่ยอาจารย์ต้องการจะกระตุ้นเตือนหน่วยงานมากกว่า
ใช่ไหมคะคืออาจารย์ต้องการให้คุ้มครองผู้บริโภค
แต่คนที่ เป็นเป้าในการเตือนของอาจารย์คือหน่วยงาน มากขึ้น
ไม่ใช่คนที่รับโฆษณาคนรับรีวิวคนเอาของไปวางขายตามห้างตามร้านไม่ใช่ ครับ
เป้าอยู่ที่เป้ารอบนี้อยู่ที่ออยใช่ไหม?
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคือหนึ่งหน่วยงานของออยมีคนมากน้อยแค่ไหน
อันนี้ต้องขออนุญาตว่าเราไม่รู้นะครับ
เขาอาจจะมีคนน้อยที่ไม่สามารถตรวจสอบได้
ถ้าคนน้อยเพิ่มให้เขาเพิ่มให้เขา
ผมมองว่าวันนี้เขาทำงานได้ไม่เต็มที่
อาจารย์เอาสุดท้ายก่อนก่อนจะโฆษณา
เมื่อมันเกิดไปแล้วคือเกิดกรรมขึ้นแล้ว

คำถามคือถ้าแบบตรวจสอบกันจริงเอาผิดเนี่ยผิดไหมกลุ่มนี้
ได้เหมือนกันถ้ากรณีที่โฆษณามา ลงฟงลงเฟซบอกใช้แล้วดี

แล้วจะอะแล้วจะไปพิสูจน์เขายังไงคะเขาใช้ไม่ใช้คะอาจารย์มันไม่ได้ยากหรอกเอามาให้จอมขวัญซักก็ออก
มันต้องพูดไม่ได้พูดไม่ได้คือตอนนี้มันเป็นคดีอยู่ยังไม่อยากไปพูด
แต่ว่ามันพิสูจน์ได้เข้าใจไหม
เดี๋ยวนะที่ต้องพิสูจน์คือพิสูจน์ว่ารู้หรือไม่รู้ว่าออย ปลอมเหรอ
ปลอมหรือไม่ปลอมนี่ไม่เกี่ยวแต่นี่ผมไม่เกี่ยวผม
รู้หรือไม่รู้ว่าสินค้าไม่ได้คุณภาพ
หมายความว่าที่มาโฆษณาเนี่ยมาโฆษณาแล้วใช้แล้วโอ้ยดีอย่างนู้น
ทั้งที่ไม่ได้ใช้อย่างนี้ก็คือการหลอกลวงแล้วล่ะ
หมายถึงว่าข้อแรกคือต้องพิสูจน์ว่าคุณได้ใช้หรือไม่ใช้ที่ไปโฆษณาเหรอ

เราเห็นว่าในในที่เขาโฆษณาเขาบอกเขาใช้ทาแล้วจะขาวนู่นนี่นี่
ถ้าเขาพูดอย่างนี้นี่ประเด็นที่หนึ่งกันนะ
ถ้าบทพูดบอกว่าเขาใช้แล้วเขาลองแล้วเขาทดสอบแล้ว

แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นคำพูดหรือเป็นข้อความก็แล้ว

แล้วถ้าที่รับมาในบทที่รับมามันบอกว่าให้พูดว่าลองแล้ว
ในบทที่รับมานะให้บอกว่าลองแล้ว

แต่เวลารีวิวนี่เชื่อไหมไม่มีบท

ถ้ามันมีบทและบทนี้ยังอยู่ไอ้คนเขียนโดนก่อน

คือจริงแล้วเรามองคนที่มาโฆษณาดารานางแบบทั้งหลายเนี่ย
มันก็คือเขาเรียกในภาษากฎหมายเขาเรียกอะไร
คือตัวแทนเป็นตัวแทนที่เขาสั่งให้ทำ
เป็นเครื่องมือของการกระทำความผิดของผู้เขียนบทของบริษัทที่ให้โฆษณา

อันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันว่าใช้หรือไม่ใช้

สมมุติตอนที่โฆษณาบอกใช้
แล้วพิสูจน์ด้วยบอกว่าใช้

ก็ฉันใช้แล้วมันดีนี่ ใช้แล้วดีไหม

อ้าวก็เปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อย

เครื่องดิฉันก็เปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ
ผู้หญิงก็อยากลองไปเรื่อยสู้อย่างนี้ได้ไหมอาจาร
แต่มันก็ต้องพิสูจน์ได้
รายการแบบนี้ต้องพิสูจน์ได้

แต่ทั้งหลายทั้งปวงมันมาอยู่ที่กฎหมาย
ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่า

อันนี้มันกฎหมายเนี่ยก็ไม่ได้เจตนาไม่ได้เจตนาเท่ากับหลุดหมดถูกไหมอาจารย์ ไม่ได้เจตนา
ที่จะไปหลอกลวงเขา ถ้าถ้าสมมุติมีมีมีมีสคริปต์มา แต่ถ้า ไม่ได้เจตนา
ไม่มีสคริปต์แล้วบอกว่าใช้เองเนี่ยอันนี้หลอกลวง แต่ก็
ไม่ได้เจตนาจะหลอกไง ก็ใช้แล้วดีจริงอะเขาเขารู้สึกว่าดีจริง อันนี้เป็นแล้ว กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา
เมื่อไม่ได้ใช้แล้วบอกว่าใช้ก็หลอกแล้ว

แต่ถ้าใช้แล้วมันดีก็ต้องมานั่งดูกัน

หรือใช้แค่ตอนรับตังค์โฆษณา

คือรอบนี้น่าจะไม่ได้โดน
โทษอะไรมากมายถูกไหม อาจารย์ อืมอืมอืม
คือมันเหมือนกับมันเป็นต้นทุนของการเรียนรู้ประเทศ
นะว่าเอาล่ะมันเกิดกรณีใหญ่ขึ้น

คือเอาละเอาล่ะถือว่ารับรู้ร่วมกันนะ

ยากแล้ว ยากแล้วยากแล้ว

คนไปให้ช่วยคดีเยอะเลย

ออกมาพูดเรื่องนี้เอาละค่ะมาทะลุทะลวงกันสักครู่ค่ะ
คุยกับเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะคุณสารีอ๋องสมหวังค่ะ

สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญค่ะ
ค่ะอันนี้ตรงงานมูลนิธิเป๊ะเลยค่ะ
หรือว่าจริงแล้วงานงานมูลนิธิที่ต้องไปสคบเป็นหลักคะคุณสารี
อ๋อก็อยู่สักประมาณเจ็ดหน่วยนะคะ
ไม่ใช่แค่สองหน่วย คุณ
แล้วก็เดี๋ยวเหมือนจะมีตามมาอีกที่ดาราไปโฆษณาเหมือนจะเป็นเจ้าของเหมือนจะเป็นหุ้นด้วย
คือตอนนี้ที่คุณสารีห่วงที่สุดแล้วกระตุ้นเตือนที่สุดตอนนี้คือเรื่องอะไรคะ
ก็ต้องบอกว่า ปัญหาก็คือขณะนี้เนี่ย เราเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่าอาหารที่มีเลขอย.แล้วเนี่ย มันได้มาตรฐานทั้งหมด
แต่นั่นต้องบอกว่าอันนี้คือความคาดหวังของประชาชนนะ
เมื่อไหร่ที่เห็นเลขออยเนี่ยต้องคิดว่ามันเชื่อถือได้มันต้องใช้ได้ถูกไหมฮะ

เพราะฉะนั้นกินอาหารไม่ควรที่จะต้องเสียชีวิต
แต่ขณะนี้ปัญหานี้
ยังเกิดขึ้นกับประเทศไทยซึ่งกำลังพัฒนา
เพราะว่ามันมีคนกินอาหารเสริมและเสียชีวิต
อันนี้เป็นเรื่องร้ายแรงที่สุด
พี่คิดว่า อาหารที่ขายเนี่ยอย่างน้อย

มันอาจจะมีสารเคมีเกินมีสารกันบูดเกินอะไรนิดหน่อย
อันนั้นเป็นเรื่องที่อาจจะเรียกว่าผิดมาตรฐาน
แต่ว่ามันไม่ควรที่จะรุนแรงถึงขนาดที่กินแล้วเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นเรียนคิดว่า มันเป็นเรื่องที่ยอมรับกันไม่ได้
แต่ว่าตอนนี้มันมันไม่ได้มีเฉพาะเรียกว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันมันเกิดขึ้นซ้ำซาก

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากเห็นว่ามันจะทำยังไง
ที่ทำให้ การยกระดับมาตรฐานอาหารในประเทศไทยเนี่ยที่ไม่ให้มีคนเสียชีวิตเนี่ย
ซึ่งจุดใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นจากการโฆษณา

ก็เกิดขึ้นจากการที่เราไม่สามารถไปติดตามได้
แล้วก็ความย่อหย่อนของการขึ้นทะเบียน
คือสมมุติเราไปดูที่กล่องดูที่ซองดูที่ถุงเนี่ยนะคะ
แล้วเราเห็นออยแล้วก็เลข
อันนี้คือแปลว่าอะไรได้บ้างคะ

เนื่องจากเราคุยเรื่องผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยมันมีอยู่สามตัวใหญ่นะฮะ
ที่คิดว่าอยากให้ผู้บริโภคทุกคนเนี่ยรู้สถานการณ์
ก็คือหนึ่งถ้าเป็นยาเนี่ยเราตรวจสอบเข้มข้น
ขึ้นทะเบียนโฆษณาไม่ได้
เพราะฉะนั้นวิตามินซีที่โฆษณาอยู่ในออนไลน์ขณะนี้เนี่ย
ใครรีวิววิตามินซีเนี่ยผิดกฎหมายทั้งหมด

โฆษณาเนี่ยโฆษณาไม่ได้เลย

อาหารเนี่ยเรากำกับน้อยลงมา
ก็คือเราเรียกว่าเราให้ขึ้นทะเบียนเหมือนกัน
แต่เรายอมให้โฆษณาได้

นะฮะแต่ว่าคุณต้องขออนุญาตโฆษณา

ส่วนที่สามเนี่ยเครื่องสำอางนะฮะ

ต้องบอกว่าอันเนี้ยเราไม่คุมเลยขณะนี้เนี่ย อ่า

คือเราให้ขึ้นทะเบียน
แล้วก็อัตโนมัติคุณไปขายเลย
แต่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็ออกมาชี้แจงว่า

มันยกเลิกแล้วเมื่อกันยาปีที่แล้วนะไม่ไม่อัตโนมัติแล้ว
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่า
คือการขึ้นทะเบียนออนไลน์ไม่มีปัญหา
แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณไปขึ้นทะเบียนออนไลน์เสร็จแล้ว
คุณไปขายได้เลยโดยที่โรงงานก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน

คุณใครรับจ้างมาขึ้นทะเบียนอะไรอย่างนี้คือ
แล้วก็ที่พูดแบบนี้เนี่ยเรื่องจริงก็คือว่า
เพศรัชกรที่ทำงานในต่างจังหวัดเนี่ย
ขึ้นไปเนี่ยที่มาขึ้นทะเบียนแบบนี้เนี่ย
มันเชื่อถือไม่ได้เลยมันปลอม

มันก็ต้องทบทวนว่าไอ้ที่ขึ้นแล้วขายอัตโนมัติ
ในส่วนเครื่องสำอางเนี่ยมันทำไม่ได้ นะฮะ

เพราะว่าขณะนี้เราเรียกว่า
เชื่อใจคนที่มาขึ้นทะเบียนออนไลน์ไม่ได้
ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาของฝั่งผู้ประกอบการด้วย
ที่คุณก็หนึ่งเมื่อเขาอำนวยความสะดวก

เราจะเรียกหาจริยธรรมของคนขายขนาดนี้มันก็ยังยังลำบาก
เพราะฉะนั้นการที่ดาราจะมาบอกคุณจอมขวัญว่า
ก็มันมีเลขออยเพราะฉะนั้นเราจะรีวิวยังไงก็ได้เนี่ย
เราดูแล้วว่ามันมีเลขออยเพราะฉะนั้นเรารีวิว
แต่ว่ามันก็มีหลักนะฮะทั้งอาหารและยาเนี่ยว่า
หนึ่งการรีวิวของคุณต้องไม่เกินจริงต้องไม่เป็นเท็จ
ต้องไม่ทำให้เข้าใจผิดในสาระสำคัญ
ถ้าอาหารก็ห้ามโฆษณาเป็นยาอะไรอย่างนี้ค่ะอย่างเช่น
บอกว่ากินอาหารนี้แล้วลดน้ำหนักเนี่ยอันนี้ผิดกฎหมายอยู่แล้ว

ที่คุณสาลีพูดมาทั้งสามอย่างคือยาอาหารและเครื่องสำอาง
คือทั้งสามตัวเนี่ยต้องมีการขึ้นทะเบียนก่อนถูกไหมคะอันนี้สามตัวเหมือนกัน
ตัวเนี่ยมีสถานภาพขึ้นทะเบียนสองตัวคืออาหารแล้วก็ยา
ส่วนเครื่องสำอางเนี่ยกฎหมายเนี่ยซึ่งเราแก้ไขเมื่อปี๕๘
เราเรียกว่าอยู่ในระดับที่หย่อนมากเลยก็คือเรียกว่าจดแจ้ง
ไม่ต้องขึ้นทะเบียนคือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ก็คุณจอมขวัญไม่ต้องไปขึ้นทะเบียนแต่ว่าเขาก็จะขอให้
ถ้าคุณจะขายเนี่ยคุณก็ต้องไปจดแจ้งว่าคุณจะขายอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าคุณจะขายอะไรสูตรเนี่ยมันอยู่มีหลักฐานอะไรอย่างนี้
เสร็จแล้วคุณก็ไปเลยเราไม่คุณไม่จำเป็นต้องเอาตัวผลิตภัณฑ์ไปให้เขาดู
ไม่จำเป็นทีนี้ก็คือไปบอกเขาว่าเราจะขึ้นทะเบียนแบบนี้
แล้วก็แต่ว่าแล้วก็มันก็มาเรียกว่าเอื้ออำนวยกันให้ให้สะดวกขึ้นก็คือ
ผ่านการขึ้นทะเบียนออนไลน์แล้วก็อัตโนมัติไปผลิตได้เลยซึ่ง
ซึ่งอันนี้มันเหมือนกับว่าเราก็ตามทีนี้ระบบเนี่ย
มันก็ไปตามแก้ปัญหาที่ปลายทางถูกไหมฮะ
คุณสาลีขออนุญาตแทรกเป็นระยะนะคะเดี๋ยวดิฉันลืมประเด็นก็คืออย่างนี้ค่ะ
คือยาและอาหารใช้คำว่าขึ้นทะเบียนถูกไหมคะ?

เครื่องสำอางเรียกจดแจ้งจดแจ้ง
โดยที่กรณีเครื่องสำอางที่บอกจดแจ้งเนี่ย
มันยิ่งอำนวยความสะดวกโดยผ่านทางออนไลน์ได้ถูกไหมคะ?

ทีนี้ดิฉันมาท่อนของเรื่องของการโฆษณา
ยาโฆษณาไม่ได้เลยเว้นยาสามัญประจำบ้าน
ถูกต้องค่ะแล้วเราจะเห็นว่ามียาอยู่ไม่กี่รายการที่โฆษณาได้ค่ะ
อาหารอาหารเนี่ยถ้าจะโฆษณาต้องมีการขอ

ในขณะที่เครื่องสำอางที่บอกว่าจดแจ้งเนี่ยนะคะ
คือพอมีการจดแจ้งเสร็จแล้วเนี่ยขายได้เลย
ซึ่งอันนี้โฆษณาได้หรือไม่ได้คะเครื่องสำอาง

มันหย่อนมันหย่อนกว่าทุกประเภทถูกไหมคะ

ทีนี้ขอกลับไปที่ยาและอาหาร
คือยาและอาหารคำว่าขึ้นทะเบียนเนี่ย
เวลาขึ้นทะเบียนเนี่ยคือแปลว่าออยได้ตรวจคุณภาพ
ตรวจประสิทธิภาพไม่อันตรายกินได้คุณสมบัติ

ที่จะไปบอกผู้บริโภคอย่างนี้ป่ะคะ?

คือคือยาเนี่ยต้องบอกว่า

ว่าถ้าสมมุติว่าคุณจะขายยาอะไรเนี่ย
ประสิทธิภาพของยานั้นอะไรต่ออะไร
มันมีหลักเกณฑ์เยอะมากทีเดียว

คุณจอมขวัญทานยานี้ไปแล้วเนี่ยมันเข้าไปในกระแสเลือด
นะ หรือว่ามันไม่ใช่ยาปลอมมันไม่ใช่แป้งอะไร
คือมันจะมีกระบวนการที่ตรวจสอบอยู่มากพอสมควรแล้วก็ห้ามโฆษณา

แต่ว่าอาหารเนี่ยจริงก็ต้องบอกว่าเราก็ดูคุณภาพนะฮะ

หรือนะฮะที่เรียกว่าองค์ประกอบสำคัญของอาหาร
เนี่ยมีอะไรบ้าง
แล้วถ้าจะขายเนี่ยก็ต้องมาขึ้นทะเบียน

กฎหมายอาหารเนี่ยมันเก่า

คือปัญหาเลยนี่เป็นปัญหาสำคัญเลย
โดยเฉพาะเราเรียกว่า ลูกครึ่งส่วนอาหารเสริม
ซึ่งมักจะไม่ขออนุญาตโฆษณาแล้วไปบอกกับผู้บริโภค
ว่ารักษาโรค ลดน้ำหนักทำให้ขาวทำให้ผอม
เพิ่มพลังทางเพศอะไรอย่างนี้สารพัดนะฮะ
ราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไปอาศัย คือเรียกว่าก็อาศัยช่องว่างก็ได้นะฮะ
เพราะว่าค่าปรับมันน้อยเพราะฉะนั้น พันคือเรียกว่าปรับไม่เกินห้า
ว่าไอ้ที่คุณโฆษณาไม่ขออนุญาตเนี่ยมันเกินจริงเป็นเท็จไหม
ทำให้คนเข้าใจผิดไหมมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศไหม
มันทำลายศิลธรรมไหมเราไม่ไปดู
ซึ่งโทษอันนั้นเนี่ยมันจะมาก
ว่าถ้าโฆษณาเกินจริงเป็นเท็จเนี่ย
คือเรียกว่ามีโทษจำคุกด้วยแต่ขณะที่
ถ้าใครไม่ขออนุญาตโฆษณาเนี่ย
ปรับไม่เกินห้าพันบาทแล้วมันก็ก็อย่างนี้ค่ะ
เรา ปรับทุกวันเราก็ยังกำไร
คุณคุณสาลีค่ะขอคำถามสุดท้ายเรียนขออนุญาตกระชับเวลานิดเดียว
คือตอนนี้ปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เพราะว่ามันไปอยู่ในลักษณะของ
คือก็ต้องบอกว่าขณะนี้ที่เป็นปัญหามาก
ก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วก็เครื่องสำอาง
โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการโฆษณา
ส่วนเครื่องสำอางเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องเรียกว่าเรื่องตัวผลิตภัณฑ์ด้วย

พอมันเป็นอาหารเสริมเนี่ยแล้วมันไปโฆษณาเยอะเนี่ย
มันก็ไปทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นอาหาร
อาจจะอาหารปลอมบ้างอาหารไม่บริสุทธิ์บ้าง
ก็คืออย่างเช่นแทนที่จะเป็นตัวอาหารล้วนที่ทานกัน
คุณก็ไปใส่ยาอย่างกรณีลินเนี่ย
ก็ไปใส่ยาระบายถูกไหมฮะ

ถ้าถ้าสีขาวเนี่ยไอ้สีดำเนี่ยเป็นยาระบายสีขาวเนี่ย
คุณก็ไปใส่เรียกว่าสารเคมีที่เขาห้ามใช้
เข้าใจค่ะ ซึ่งอาจจะเคยเป็นยาในอดีต

คุณผู้ชมคะตอนที่เวลามีปัญหาอะไรแบบนี้

คือเนื่องจากมันมีปัญหาเรื่องเลขออยด้วย
เมื่อสักครู่นี้หลังจากที่อาจารย์ฟังคุณสารีแล้ว
อาจารย์คิดว่าประเด็นไหนที่ควรเอาจริงแล้ว

ประเด็นจริงก็คือว่ามันตอบไม่ได้เลยว่า
มันจะเอาเลขมันพันกันหมด
เลขปลอมหรือว่าการโฆษณา
ผมบอกว่าผมว่าต้องสตาร์ทที่ว่า

วันนี้มันไม่มีคนคุ้มครองชาวบ้านที่ผมพูดอยู่เนี่ย
คือถ้ามันมีการตรวจสอบอย่างจดแจ้งเครื่องสำอางเนี่ย
มั่นใจนะว่าไม่ใส่ประหลอดเข้าไป

ชาวบ้านไม่รู้หรอกครับชาวบ้านไม่รู้

ผมก็ไม่ได้ไปรังเกียจอะไรแต่ต้องถามว่ามันมีการตรวจจริงแค่ไหน

ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขามีบริษัทมหาชนของเขาเนี่ย
และเป็นทำหน้าที่ในการดึงสินค้าสุ่มมาตรวจอยู่เป็นลำดับลำดับ
แล้วทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย
เขาโฆษณากันมาตั้งห้าหกปี

อย่างท่านตอบผมเนี่ยออยท่านตอบผมว่าโอเคท่านไม่ได้ละเลย
ผมเข้าใจว่าคนมันน้อยแต่ว่าท่านมองอยู่ท่านบอกว่าติดตามมาเป็นปีติดตามมาเป็นปี
แป๊บเดียวก็ได้ไม่ใช่หรือท่านบอกผมเองตรวจแป๊บเดียวจบกดคอมพิวเตอร์แป๊บ
อันนี้มันอยู่มาตั้งสี่ห้าปีแล้วมันไม่แป๊บแล้วนะ
ค่ะเพราะฉะนั้นของอาจารย์เนี่ยคือเท่าที่ฟังกันมาตั้งแต่ต้นคือ
อาจารย์ต้องการคำตอบว่าตกลงในกรณีที่ขึ้นทะเบียนนะจดแจ้งก็คือจดแจ้งมันหย่อนอยู่แล้วนะ
คือแต่การขึ้นทะเบียนตรวจคำว่าตรวจคือตรวจแค่ไหน สมมติตรวจได้เสร็จแล้ว โฆษณาแค่ไหน แค่ไหนใช่
แต่ที่สำคัญที่สุดคือสมมุติได้ไปแล้วซ้ำไหมไปตรวจซ้ำไหม
มันหย่อนยานไหมคุณภาพหลังจากที่ได้ไปเอาแค่นี้ก่อนนะอาจารย์ค่ะมาที่คุณสารีค่ะ
คุณสารีคะคือปัญหาที่อาจารย์ปรเมฆค่อนข้างจะ ติดใจเนี่ยมันมีอยู่แบบนี้แหละ
คุณสาลีแล้วส่วนตัวคุณสาลีตอนนี้สิ่งที่คิดว่าเป็นปัญหาที่สุดแล้วควรจะแก้
เอาของออยก่อนเลยคือเรื่องอะไรคะ
คือก็ก็ต้องบอกว่าสนับสนุนอาจารย์ปรเมศนะคะก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ย
ขณะนี้คนเข้าใจเรื่องเครื่องหมายอย. เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เครื่องหมายอย.เนี่ยเชื่อถือได้
อืม นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องอย่างเช่น การจดแจ้งเครื่องสำอางเนี่ยก็ต้องไม่อัตโนมัติ
แต่ถ้าถามว่าเราต้องขอให้มาเขามาขึ้นทะเบียนไม่ได้ได้ไหมไม่ได้ เพราะมันผิดกฎหมาย
คือกฎหมายเราไปอนุญาตให้เขาแค่จดแจ้งแต่การการจดแจ้งไม่ได้หมายความว่า
เราจะไม่มีสิทธิ์ไปดูว่าเขากำลังจะผิดผลิตอะไรที่ไหนอย่างไรถูกไหมฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องเข้มงวดขึ้นเพื่อที่จะทำให้
คือเดิมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราอาจจะเอื้ออำนวยมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
การแก้การจัดการเรื่องนี้มันต้องทำที่ต้นต่อภายใต้กำลังของ
งานคณะกรรมการอาหารและยาที่ไม่สามารถไปดูเรียกว่า
หลังจากออกตลาดไปได้แล้วมาก
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำให้ต้นต่อดี
คุณสาลีค่ะ อาหารก็ต้องเข้มข้นขึ้น
กำลังจะถามว่าเรียนขอพุ่งไปที่ปัญหาใหญ่เลยคือ

คืออันนี้ถ้าสมมุติจะปรับเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เนี่ย
คือสิ่งที่ออยต้องทำคืออะไรคะ?
เพื่อแก้ปัญหาให้เข้าเป้าที่สุด
หนึ่งขณะนี้เนี่ยสิ่งที่จะช่วยคนที่ทำโฆษณาได้เนี่ย

อย่างเช่นสมมุติคุณจอมขวัญหรือบริษัทของคุณจอมขวัญเนี่ย
อยากจะโฆษณาอาหารเสริมตัวหนึ่งนะฮะ เอ่อ

ขอกระชับนิดเดียวดิฉันเหลือแค่สองนาทีเชิญค่ะ
คือต้องรู้ว่าเวลาจะโฆษณาอาหารเสริมเนี่ยต้องมาขออนุญาต
เพราะฉะนั้นเมื่อออยอนุญาตแล้วเนี่ยใส่ถังข้อมูลไว้
เพราะฉะนั้นใครจะโฆษณาอาหารเนี่ยต้องมาดูถังข้อมูลนี้
เพราะคุณต้องรู้ว่ามันต้องถูกขออนุญาตก่อน
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปทำโดยที่เขาไม่มีใบอนุญาตเนี่ย
เราจะไม่ดูแค่ปรับแค่ ห้าพัน บาท
แล้วก็ต้องเรียกว่าต้องดูต่างกรรมต่างวาระให้ชัดเจน
ก็คือใช้กฎหมายทั้งหมดที่มีอยู่
ก็คือเรียกว่าจัดการทั้งเรื่องโฆษณาเกินจริง
เป็นเท็จจำคุกถ้าทำซ้ำซากเนี่ย
คิดว่าถ้ามันมีอันนี้เนี่ยคนที่จะทำโฆษณาเขาก็สามารถตรวจสอบได้นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามั่นใจว่าแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ย
ควรจะให้สสจหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ซึ่งมีฝ่ายเพศสัตว์เนี่ย สามารถที่จะประกาศ
สินค้าที่เขาถูกร้องเรียนเขาไปดูแลแล้ว
เนี่ยพบว่าเป็นอันตรายเขาต้องประกาศให้ทราบเลย
อาจารย์ปรเมฆไม่ถึงนาทีอาจารย์เสนออะไรคะ
ก็เห็นด้วยอย่างที่ว่าเนี่ยนะต้องให้ตอนนี้มองเห็นโอกาสแล้วถ้า
หน่วยงานสาธารณสุขในต่างจังหวัดสสจช่วยด้วยเนี่ย
ให้มันเป็นหน้าที่ของภาครัฐที่จะต้องคุ้มครองประชาชนพอ
แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเท่าที่ฟังคุณสารีด้วยนะคะ
คุณสารีแล้วก็ที่อาจารย์ประเมฆบอกคือ
อยากจะให้เพิ่มน้ำหนักการทำงานไปที่หน่วยงานรับผิดชอบ

อย่าพุ่งไปที่เป็นภาระของผู้บริโภค
ใช่คือออยถ้าคนไม่พอให้เขาไปเยอะเลย

ฉันว่าสรุปถูกเพราะชื่อมูลนิธิบอกอยู่แล้วนะคะ

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ